เป็นพิธีกรรมความเชื่อในการขึ้นศาลใหม่เขาบอกว่าแปลกและหา
ดูได้ยากมากนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ไปดูค่ะ

ไม่ขึ้นตรงไหนเอาปากกามาวง

ขึ้นไปแล้วลงมาด้วยเด้อ เอาลงสิ

มีพิธีลงศาลพิธีขึ้นศาลยังไม่ใช่แค่ปีนขึ้นไป
แต่ว่าเขาทำเพื่ออะไรเดี๋ยวมาดูกัน
นี่คือพิธีกรรมความเชื่อของชาวเขมรสุรินทร์นะ
เขาจัดขึ้นที่บ้านโชคไตตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
เขาเรียกกันว่าพิธีกรรมขึ้นสารใหม่นะคะต้องเป็นสารใหม่นะ
แต่ละพื้นที่ก็จะมีความเชื่อในเรื่องของการขึ้นศาลตั้งศาล

ความเชื่อภาคกลางก็แบบนึงอันนี้ทางเขมรสุรินก็แบบนึง
ซึ่งพิธีนี้นะคะร่างทรงเนี่ยจะทำการอัญเชิญพ่อย่าพ่อปู่แม่ย่าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ
ประมาณนี้นะให้มาสถิตอยู่ที่ศาลแห่งใหม่
แล้วใช้ร่างของตัวเขาเองเป็นสื่อกลาง
แล้วก็จะขึ้นไปรำโจมมวด
รำโจมม้วนแบบนี้บนศาลนี่คือเขาร่ายรำเห็นไหม
แล้วเขาเชื่อว่าพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยค่ะพอมาสถิตที่ศาลแล้วเนี่ย
ก็คือจะต้องเข้ามาสถิตที่ร่างของร่างทรงก่อน
และจะเข้ามายังศาลต่อไป

แล้วเจ้าของคลิปเขาบอกว่าวิธีสังเกตนะง่ายเลย
พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนดูจากร่างทรง
ถ้าพ่อปู่แม่ย่ามมาทรงแล้วเนี่ยพอขึ้นไปเหยียบ
หรือไปรำบนศาลเนี่ยเหยียบไปแล้วปุ๊บ
ขยมรำไปสารจะไม่พังลงมา
โอ้ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า
คนปกติถ้าคุณขึ้นไปเหยียบไปรำแบบนี้
สารมันอาจจะพังคลื่นลงมาได้นะ

ก็ต้องบอกว่าจริงแล้วมันก็เหมือนเป็นการทดสอบเนาะ
ว่าสารมีความแข็งแรงเพียง พอไหมอะไรแบบนี้นะคะอืมค่ะ

หวั่นใจขึ้นไปกลัวจะแพลดลงมา
คือร่างทรงทำได้แต่คุณ

มันผ่ากลางเลยนะ
ต้องคนที่มีวิชาความรู้มีครูเท่านั้นนะคะ